ไปนี้อยากให้ช่วยกันทดสอบสายตากันหน่อยละกันนะคะ
คือมีเพจดังในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขานำป้ายบอกทางเนี่ยมาลงนะคะในเพจนี้
เป็นป้ายบอกทางไปอำเภอเสมิงแล้วก็อำเภอหางดง
แต่ก็ป้ายบอกทางไงแล้วทำไมต้องทดสอบสายตา
ไปดูพร้อมกัน นี่ฮะ อ้าวมีมี อันนี้อันนี้เราไม่ได้ตาลายอยู่ใช่ไหม
มีสองข้อหนึ่งเราตาลายตาพร่าตาเบอร์เอง
หรือสองมันเป็นป้ายสามมิติ

เราสายตาปกตินี่แหละ

แต่ก็ดูงงเอ๊ะสายตาสั้นหรือเปล่า

เออเบอร์อันนี้เป็นป้ายบอกทางไปอำเภอหางดงสิบกิโล หรือมันเป็นเงาฮะ
ตัวอักษรขยื่นได้ขยี้ตาแล้วขยี้ตาอีกลืมตาหลับตายังไง

เพจแฉเชียงใหม่เพจดังในจังหวัดเชียงใหม่
เขาโพสต์เอาไว้เขาระบุข้อความบอกว่า
เมื่อเห็นป้ายนี้แล้วถึงกับขยี้ตาตัวเอง
อ้าวก็ไม่ได้เบลอนี่หว่า
หรือว่าเรานอนน้อยเลยตาลาย
คนที่ไปเห็นบอกอ้าวตากูก็ไม่ได้เบอร์

ทีมข่าวก็เลยไปพูดคุยกับเจ้าของเพจค่ะ
เขาบอกว่าภาพนี้มีลูกเพจส่งมาให้
ป้ายนี้ตั้งอยู่หน้าตลาดสดแม่เหี่ยที่เชียงใหม่ ครับ

ย้อนไปเมื่อเดือนสิงหาคมก็พบว่ามีป้ายเนี้ย
ก็ติดตั้งเอาไว้แล้วนะนี่นี่นี่นี่ป้ายนี้นะคะ ครับ
ความเห็นบรรดาชาวเน็ตบางคนบอกว่า
นี่อย่าไปคิดมากอยากให้มองเป็นศิลปะ
บางคนก็สงสัยเอ๊ะเป็นความจงใจให้เป็นแบบนี้
หรือว่าเกิดจากความผิดพลาดอะไรหรือเปล่า
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอบคำถามหน่อย
เอ๊ะผมก็สงสัยหรือว่าตั้งใจจะให้เป็นภาพสามมิติ

เดาว่าอาจจะเป็นป้ายเก่าที่เคยเขียนไว้แบบนี้แล้ว
สมมุติหางดงเสมิงอะไรนะ เสร็จแล้วเอามาทาทับ อ่าฮะอ่าฮะ
สมมุติทาสีขาวทับแล้วก็เขียนใหม่

แต่ทีนี้ฮะเวลาผ่านไปถูกแดดถูก

ข้อความเก่ามันก็เลยลอยเด่นขึ้นมานิดนึง

ผมเดา ว่าทาสีขาวน่าจะบางไปอะ

คุณผู้ชมสันนิษฐานว่าอย่างไร

แต่ผมเดานะว่าป้ายเดิมเนี่ยไม่มีคำว่าออ่างจุด

แต่พอป้ายใหม่มันมีอำเภอเกิดขึ้นออ่างจุดก็เลยแบบ
พื้นที่ไม่พอก็เลย ทำไปแบบนี้มาก็เลยเกิดกลายเป็นภาพซ้อนแบบนี้ ซ้อนกัน
ดูภาษาอังกฤษก็มีเหมือนกันนะเป็นสามมิติเหมือนกัน
คุณผู้ชมเดาทางมาซะหน่อย
หรือว่าใครอยู่ตรงนั้นเนี่ยยังไงก็ไลน์มาบอก